ไม่ได้เล่น แต่เห็นกระแสตลอด มีภาไม่ได้เล่น ลูกๆเล่น

บ้างใช่ไหมครับ อ๋อตอนนี้ยังคงเป็นกระแสอยู่ บ้างค่ะ

ล่าสุดนักวิชาการด้านความปลอดภัยบอกว่า
ถ้ายังไม่มีการจัดโซนนิ่งว่าตรงไหนควรเล่นไม่ควรเล่น

โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงปลอดภัยนะครับ

แล้วก็ไม่ยอมมองถนนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
รวมทั้งล่าสุดถ้าเกิดว่าคุณไปเช่ารถ
ให้เขาขับรถพาคุณไปจับโปเกมอน

มิจฉาชีพอาจจะเป็นไปได้นะครับ
ติดตามทั้งหมดจากรายงานชิ้นนี้ครับ
อุบัติเหตุเหล่านี้ล้วนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ทั้งสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย มาเลเซีย และที่จังหวัดเชียงใหม่ของไทย
โดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความสูญเสีย
มาจากการละสายตาเพียงเสี้ยววินาทีเพื่อตามจับตัวโปเกมอน
จนทำให้ผู้เล่นและผู้ใช้ถนนคนอื่นมีอันตราย
ข้อมูลจากศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุว่า
ถ้าขับรถด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และละสายตาไปเพียง หนึ่ง วินาที
รถจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สิบหก เมตร หกสิบหก เซนติเมตร
และถ้าเกิดการชนแรงปะทะจะเทียบเท่ากับการตกตึก ห้า ชั้น
แต่ถ้าขับรถด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วละสายตาไปจากถนนเพียงหนึ่งวินาที
รถจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถึง ยี่สิบห้า เมตร
และถ้าเกิดการชนกับคนหรือวัตถุ แรงปะทะจะเทียบเท่ากับตกตึกถึง สิบ ชั้น
ขณะที่เวลาเฉลี่ยที่คนละสายตาเพื่อดูมือถือจะอยู่ที่ สี่ถึงห้า วินาที
ซึ่งจะทำให้ความรุนแรงทวีเพิ่มขึ้น
ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุว่า
หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีการจัดโซนนิ่งให้การเล่นเกม
อยู่ห่างจากถนนใหญ่และจุดผ่านรถไฟ
เพื่อป้องกันการเดินเท้าเข้าไปในจุดอันตราย
ผู้โดยสารเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็น ซ้อนมอเตอร์ไซค์หรือว่านั่งรถเนี่ย
แล้วไปกำกับพฤติกรรมคนขับให้ขับช้าๆขับไม่สม่ำเสมอหรือเบรกกระทันหัน
อันนี้จะเป็นความเสี่ยงสำหรับรถที่ขับตามมา
อาจจะต้องหักหลบหรือชนท้ายซึ่งอันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว
ส่วนกลุ่มสุดท้ายเลยก็คือกลุ่มคนเดินถนนเนี่ย
การที่เดินข้ามถนนโดยที่ไม่ได้มองรถเลยนะฮะมัวแต่มองเกม
อันนี้จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการถูกรถชน
แม้ว่าจะเป็นความเร็วแค่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
แต่ถ้าถูกชนแบบโดยไม่ได้เบรกเลยเนี่ยโอกาสเสียชีวิตก็สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้า
มีข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า สิบ เหตุ
เฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นแล้วไม่ต่ำกว่าสองครั้ง
ขณะที่บทลงโทษของคนที่เล่นมือถือขับรถ
ตามพรบจราจรในปัจจุบันมีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาท
หากเจ้าหน้าที่พบเห็นผู้ฝ่าฝืนมีสิทธิ์ถูกจับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนคนอื่นๆ
ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวผู้เล่นแล้วล่ะค่ะ ที่จะต้องตระหนักถึงภัยอันตราย
แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน